ระยองค่ะจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามละห้าบาท
มีโปรโมชั่นสิบชามแถมหนึ่งอีกด้วย
นี่เลือดเลือดสด
เอามาใส่กับน้ำซุปร้อน
ร้านนี้ไม่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือเท่านั้นนะคุณ
เขายังขายกะเพราถาดห้าสิบบาทแถมไข่ดาวด้วย
ดูเลยค่ะเมนูของเขาเป็นแบบนี้
ที่สำคัญนะอันนี้ดิฉันชื่นชมเขาจริง
คนท้องคนแก่คนพิการให้กินฟรี
เฮ้ยอะไรนะคนท้องคนแก่คนพิการได้กินฟรี
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณหมดสิทธิ์แล้วค่ะคุณชนะคุณไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะไปกินฟรี
แต่คุณไปกินร้านนี้เถอะดิฉันบอกเลยว่าคุณจ่ายสบาย
อย่างก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะคือเมื่อก่อนเขาขายชามละแปดนะ
แต่พอเศรษฐกิจไม่ดีปัญหาอะไรต่างแทนที่จะเพิ่มราคา
เขากลับลดราคาลงช่วยเหลือผู้บริโภค
ขายแค่ชามละห้าบาทเท่านั้นแล้วถ้าหากว่าใครกินจุกินเก่งกินเยอะ
ชามแถมให้เลยหนึ่งชามฟรี ถูกต้องค่ะ สิบแถมหนึ่ง
ไอเดียดีแบบนี้ไปคุยกับเจ้าของร้านหน่อยค่ะก็คือพี่นิรุธลำดับวงนะคะ
พี่เขาบอกว่าช่วงนี้ข้าวของขึ้นราคาแต่เขาอยากจะสวนกระแสเศรษฐกิจ
หวังตอบแทนสังคมช่วยเหลือคนรากย่าตอบแทนลูกค้า
ก็เลยลดราคาแต่ไม่ลดปริมาณค่ะให้ลูกค้าได้กินอิ่มกินอร่อยเหมือนเดิม
แต่ว่าจ่ายถูกลงนะคะโดยราคานี้ ขายตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
จนไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะ เป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่ง สิ้นเดือนเลยนะ
แต่ถ้าหากว่าขายดีกระแสตอบรับดีก็จะขายราคาห้าบาทตลอดไป
อุดหนุนกันเลยถ้าอย่างนั้นต้องรีบประชาสัมพันธ์รีบบอกกัน
นี่ดิฉันกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่ง คือมันดียังไงโอ้โห
บางคนกินน้อยก็กินห้าบาทสิบบาทน้องใบตองสาวตัวเล็กใช่ไหมคะ
คุณชนะอาจจะสิบชามยี่สิบชามก็ได้ตามอัธยาศัย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็เลยเป็นที่ตอบโจทย์ของทุก

เฮ้ยผมกินฟรีได้เหรอ
ใช่ก็เขาให้คนพิการให้คน

ไม่แน่ใจว่าคุณท้องหรือพิการก่อน

เอาเคลียร์เรื่องท้องก่อน
ทองเนี่ยนะทองเนี่ยท้องเสีย

ฉันจะบอกถ้าคนพิการแบบนี้ทานไม่ได้

ต้องพิการจริงนะคุณชนะคุณอยากจะมาเนีย

มีเป็นคนมีหัวใจแล้วพร้อมจะมอบให้อยู่แล้ว
ดิฉันจะบอกพี่กัดก่อนคนอยากไปกินเขายังไม่รู้เลยเนี่ยคือร้านเนี้ยนะ อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายเปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เขามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่สาขาเนินพระถนนสายล่างอำเภอเมืองระยองเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ
ไปถามกับคนอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองน่าจะรู้ได้อีกนะจ๊ะก็เดี๋ยวราคาถูกระยอง